สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเราสองคนค่ะขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่ค่ะ
วันนี้บอกเลยว่าวันดีแล้วก็แต่งแน่นอนนะคะสำหรับคู่รักมาราทอนที่จูงมือกัน
ฝ่ามรสุมชีวิตฝ่ามรสุมความรักต่างนานามาได้ค่ะ
พี่บอยพี่เจี๊ยบนั่นเองยินดีจริงเลยนะคะ
สิบกว่าปีผ่านไปความรักมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมอีกนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักทรหดที่ใช้การเวลาแล้วก็อุปสรรคต่าง
พิสูจน์ความรักฝ่าฟันกันมาได้นะคะพร้อมแล้วนะคะที่ได้เลิกแถลงแต่งแล้วก็ฉลองวิวาหวานฉ่ำในค่ำคืนนี้ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยขอหยิบเอาภาพแล้วก็ข้อมูลแบบ Exclusive มาอัปเดตก่อนใครนะคะเห็นบอกว่าทีมงานคืนนี้ค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีกรรมมีบาทหลวงพร้อมด้วยค่ะซึ่งพิธีกรช่วงหลักเห็นบอกว่าพี่หนิงสไรฉัตรจะมารับหน้าที่นี้กับพี่แหม่มคัชริยานั่นเองนะคะ
พี่โอ๊ตปราโมทนะฮะพี่ป๊อปปองกูลแล้วก็ดีเจอาร์ตมาสร้างสีสัน
ดูจากพิธีกรแล้วงานนี้ดิฉันว่าน่าจะมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะฟังสัมภาษณ์นะคะหรือว่าชมชุดสวยของเจ้าสาวนะคะ
คืนนี้ค่ะเดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอนในบันเทิงไทยรัฐ
ได้ติดตามกันก่อนใครช่วงเย็นนะคะห้าโมงสี่สิบห้านาทีก็รอดูกันได้นะคะว่าพี่เจี๊ยบของเราเนี่ยจะสวยหวานขนาดไหนนะคะ
แล้วจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าในงานแต่งงานของคู่นี้นะคะ
ค่ะน่ารักเชียวนะคะมาแจกการ์ดให้กับคุณแจ๊กกะรีนด้วยตัวเองเลย นะคะใช่ค่ะ